ส่วนเรื่องนี้เหมือนกันคุณผู้ชมก็ต้องตามหาต่อนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายกันแน่นะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยทำงานเป็นลูกจ้างอัตราจ้างมาใช่ไหม
ล่าสุดเพิ่งบรรจุครูได้แล้วพบเป็นศพค่ะอยู่ตรงเขาสามมุกลักษณะเนี่ยคือมีรอยถูกยิงนะคะ
เนี่ยมันเป็นทางลงไปหาดได้อะจุดที่พบศพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันเป็นถนนรอบเขาสามมุกเนี่ยนะคะ
ช่วงจุดชมวิวในพื้นที่ของตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอศพของนายสิริคุบจันแจ้งอายุ สามสิบสอง ปี
อยู่ตรงริมทะเลมีแผลโดนยิงกลางศีรษะนัดหนึ่งกระสุนฝังใน
ลักษณะเนี่ยไกลปืนยังค้างอยู่เลยนะคะ
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก
อกจากนี้เจอรถเก๋งของผู้ตายค่ะ

และเจอเป็นซากกระต่าย
ตัวขาดอากาศหายใจตายอยู่ในรถเลย

ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเนี่ยนะคะบอกว่ามีนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยสองคนถ่ายรูปอยู่ตรงจุดชมวิวตรงจุดตรงนี้แหละค่ะ ครับ
แล้วเห็นเห็นศพของผู้ชายก็เลยรีบมาบอกคนดูแลศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเนี่ยนะ
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะว่าจุดนี้น่าจะแบบมายืนดูวิวแล้วมองไปทางทะเลถูกไหม
แล้วนอกจากคุยกับคนดูแลศาลแล้วเนี่ยนะเราไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ด้วย
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะอันนี้บางคนก็จะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต่าง
ค่ะเขาบอกว่า ย้อนไป
ปีก่อนเนี่ยเคยมีผู้ชายนะมาผูกคอตายตรงใต้ต้นไม้นี้
จุดเดียวกันกับที่มาเจอศพครูบรรจุใหม่เลย
มันจะเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่า
ใช่คือมีคนเชื่อมโยงไปแบบนั้นว่ามันใช่ไหมมันเกี่ยวข้องกันไหม
ปีที่แล้วคนผูกคอตายแล้วมาล่าสุดเมื่อวานนี้
เจอครูลักษณะตายอยู่ตรงนี้ค่ะ

ทีมข่าวไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในในพื้นที่นะ
คือแล้วก็เจอผู้ตายเป็นคนสุดท้ายด้วย
ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
ยังเจอกับผู้ตายอยู่เลยก็ ทักทายกันตามปกติ ค่ะ

เห็นผู้ตายขับรถเก๋งออกไปก็คิดว่า
โอ้สงสัยคงจะไปเคลียร์งานที่ค้างอยู่แล้วก็คงจะกลับบ้านนั่นแหละ
คือที่จริงผู้ตายลาออกแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเขาไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

ที่ผ่านมาผู้ตายเป็นพนักงานราชการนะครับฝ่ายนิเทศ
อยู่ในตำแหน่งอัตราจ้างปีต่อปี
คือทำงานที่นี่มาเจ็ดปีแล้ว

เอาจริงนักข่าวก็ถามนะถามว่าเอ๊ะแล้วนายสิริคุบคนนี้
คนที่เป็นผู้ตายเนี่ย ตอนที่เขาทำงานอยู่เขาเป็นไงอะสิริคุปอะ ครับ
คือสิริคุบเนี่ยนะ คือเป็นคนทำงานดี อัธยาศัยดีนะครับ อ่า
แต่มีโรคส่วนตัวสูงสักหน่อยนะ
แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังหรอก
เวลาไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียวไม่เคยสังเกตว่าผู้ตายพกปืนนะ
นะครับตำรวจภูทรแสนศุกร์ครับ
อันนี้เมื่อกี้เพื่อนร่วมงานนะ มาฟังญาติบ้าง ค่ะ
เรียกญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานมาสอบถามนะครับ
ก็ไม่พบสาเหตุความทุกข์ใจทราบเพียงคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ
พ่อแม่นะครับเสียชีวิตหมดแล้ว แล้วผู้ตายอยู่คนเดียว
ส่วนแฟนก็เพิ่งเลิกคบกันได้ไม่นาน
เออเพิ่งเลิกคบกันได้ไม่นานนะครับ
จากนั้นผู้ตายก็เป็นคนเก็บกฎมาเลยนะ
ไอ้ที่ว่าธยาศัยดีอะไรก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้
แต่คนใกล้ชิดบอกว่าเนี่ยพอเลิกกับแฟนปั๊บเก็บกฎเลย

คุณผู้ชมครับไปเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
มีการเข้าไปค้นในพันทิพย์
มีการเข้าไปค้นเป็นพันทิพย์ค้นเรื่องอะไรอะ
ไปพบว่ามีการค้นหาการฆ่าตัวตายในรูปแบบต่าง

แล้วไม่พบว่าจะมีคนอื่นเข้ามาในคอนโดมิเนียม
ตำรวจเลยพุ่งเป้าไปที่การฆ่าตัวตายแต่
เพราะว่าถามว่าไอ้การยิงตัวเอง

มันทำได้ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำได้ไหม
ยิงเองอะทำได้ไหม อืม

คุณหมอที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับชาญสูตร
เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ถ้ายกปืนสูง
ยกปืนสูง หรอ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะยิงตัวตายนะ
ก็ เออ ฝั่งนี้ ขมับ นี่ไง นี่ไง แล้วแต่ถนัดว่าถือปืนข้างไหน

เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตรวจสอบแล้วเดี๋ยวต้องไปถามน้า

เพราะว่าน้าได้คุยกับหลานแชทสุดท้ายที่ได้คุยกันคืออะไร
หลานจะมีการเผยปมไหมถึงความเครียดอะไรต่าง
ถ้าเกิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริงมันจะมีปมไหม
ที่มันจะเชื่อมโยงไปสู่การฆ่าตัวตายของหลาน